มันกลายเป็นดราม่าระหว่างลูกค้ากับแม่ค้า
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยซื้อทุเรียนแต่ปรากฏผ่าออกมามันดิบ

แม่ค้าบอกว่าอ้าวก็ลูกค้าเป็นคนเลือกเอง

เอ้าก็เป็นลูกค้าคุณเป็นคนเลือกลูกนี้เองไง

เอ๊ะ ก็คงผ่าให้เพราะว่าตั้งใจจะทานเลย
แต่เมื่อมันดิบมันก็ทานไม่ได้จะให้ซื้อยังไง
คือผู้โพสต์เขาระบุบอกว่าเป็นเรื่องของการเตือนภัยนะคะ
ที่วัดศรีเมืองแผงเนี่ยเขียนป้ายว่า
สุกแล้วก็ยกเข่งมาให้เลือกบอกว่าพอดีกิน
เราก็ซื้อมาหนึ่งลูกในราคาสองร้อยแปดสิบบาท
เลยบอกร้านว่าปอกเปลือกให้ด้วยนะคะ

เราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปซื้อมีดปอกเอง
เพราะว่าถ้ากินอร่อยเนี่ยเราจะรับกับเขาไปขาย
แต่พอเอาไปแกะก็เจอสภาพแบบที่เห็นนะคุณผู้ชม

แถมยังไม่สุกด้วยนะคะเราก็เลยไปขอเปลี่ยนลูก
ทางร้านไม่ให้เปลี่ยนบอกว่าเราเลือกเอง
ตอนนี้เนี่ยเราก็ซื้อเราก็บอกว่าเราจะกินเลย

แล้วขึ้นป้ายเอาไว้ด้วยไงคะว่าสุกแล้วก็พอดีกิน
แต่พอดีแกะออกมาแล้วมันดิบกินไม่ได้
ทีนี้จะเอามาเปลี่ยนก็ไม่ให้เปลี่ยน
บอกว่ามันเป็นสิทธิของเขาเขาเขียนป้ายว่าอะไร

ใครจะทำอะไรเขาได้นะคะบอกแบบนี้คือแย่มากค่ะ
อย่าไปซื้อนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือนเรา
อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับการขายทุเรียนอ่อนเนี่ย
ถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายสองฉบับด้วยกันนะคุณผู้ชมค่ะ

ผู้ใดขายของโดยหลอกลวงด้วยประการใดให้ผู้อื่นหลงเชื่อ
แหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพอันเป็นเท็จ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือว่าปรับไม่เกินหกพันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็พรบคุ้มครองผู้บริโภคพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบเจ็ด
ผู้ใดโดยเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิด
แหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพหรือว่าสาระสำคัญประการหนึ่ง

ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือว่าของคนอื่นก็แล้วแต่นะคะ

ปรับไม่เกินห้าหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
กลายเป็นว่าคือถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้สุกจริงแล้วมันกินไม่ได้จริง
คุณไปหลอกขายยังไงมันก็ผิดอยู่ดี

และยิ่งคุณเขียนว่าสุกพอดีกิน
แล้วแม่ค้าดันไปบอกนี่ตามที่เขาเขียนนะคะ
คือแม่ค้าดันบอกเขาจะเขียนอะไรก็ได้เขาจะเขียนว่าอ่อนก็ได้
ต้องลองให้แม่ค้ากินดูอันที่ปอกมาแล้ว
แม่ค้าลองกินให้ดูหน่อยว่าอันนี้พอดีกินหรือเปล่า

อร่อยเนอะ เอาไปปอกที่บ้านเขาไม่มีมีด
ก็คือต้องซื้อจำใจซื้อไปสุกไปเลยซื้อไป
คือหมายถึงแบบสุดท้ายบอกมากินไม่ได้
แสดงว่าก็ไม่มีไม้เคาะเนอะ
อันนี้คือมันเป็นเข่งบางทีมันจะมีเป็นแบบยกเข่งมาอย่างนี้
คือต้องบอกว่าผิดวิสัยนะขายทุเรียนแล้วไม่มีมีดเนี่ยไม่

เขาขายแบบยกลูกไปเลย
ไม่มีมีดหั่นบางคนเขาขายยกลูกไปเลย
แต่บางทีน้องเขาที่ร้านเขาจะต้องมีมีดเพื่อแกะดูให้เราดู
ให้จิ้มว่าโอเคไหม
มันผิดวิสัยขายทุเรียนอะ เพราะบางคนเขาไม่ชอบเละเนาะเขาชอบแบบกรอบ ใช่
ทุเรียนนี่ต้องใช้ความสามารถในการเลือกซื้อนะ

ของมิ้นอะมิ้นมีวิธีเลือกทุเรียนด้วยการดมค่ะ

คือถ้าดมแล้วกลิ่นหอมอ่อนอันนั้นอร่อยซื้อเลย
แต่ถ้าดมแล้วกลิ่นมันแบบฉุนมากอันนี้คือแปลว่าแบบ

ก็จะให้แบบพี่เขาแหวกเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็บอกว่า
ทุกครั้งเวลาไปซื้อทีหลังรถก็บอกว่าขอโทษนะขอดมหน่อยได้ไหมคะ
เขาก็จะทำหน้าแบบเดี๋ยวป้าเคาะให้หนูขอดมค่ะ
แล้วเขาก็ยื่นมาให้ดมคือถ้ากลิ่นได้ก็คือซื้อไม่เคยผิดหวัง

มันเป็นช่วงหนึ่งของคนไทยมีความสุขเหมือนกันนะกินทุเรียนอะ
แฮปปี้มากถ้าร้านไหนซื้อแล้วแบบถูกใจนะ
ใช่ส่วนมากต้องซื้อร้านประจำเนาะ ใช่ ต้องเลือกร้านที่เขาเลือกดีๆอะ ปิ่นโต ใช่ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา